มาดูเรื่องของไฟไหม้กันต่อเมื่อวานนี้นะคะ
ของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ความเสียหายเสียหายทั้งตัวอาคาร
แล้วก็ทรัพย์สินซึ่งอยู่ภายในเพราะว่าเป็นโกดัง
ความเสียหายมูลค่ารวมนะคะสิบล้านบาทด้วยกัน

ใช่ค่ะเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณริม
ถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิในอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะคะ

ที่เกิดเหตุเขาเป็นโกดังขนาดใหญ่

เป็นเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็คือต้องระดมรถดับเพลิงนะคะ
คันด้วยกันเพื่อควบคุมสถานการณ์
ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
แต่ว่าทีนี้ตัวอาคารกับทรัพย์สินภายในเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ

แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าโกดังนี้เป็นคลังกระจายสินค้า
ย้ายมาจากอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่นานค่ะ
มีพนักงานอยู่ที่นี่ประมาณสองร้อยคน
แต่ถือว่าโชคดีที่เป็นวันหยุดนะคะ
ก็เลยไม่มีพนักงานมาทำงาน
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเตือนภัย
สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นก็เลยรีบวิ่งไปดู
เห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคาร
แล้วก็เห็นเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือ
เบื้องต้นประมูลความเสียหาย
ประเมินความเสียหายไว้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ